คนร้ายบุกเข้ามาในหอของนักเรียนหญิง
แล้วมาลวนลามแล้วมาขโมยเงินค่ะ

เดี๋ยวให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคุณผู้ชม
ตำรวจเขาบอกว่าใครที่รู้เบาะแสเนี่ย

ในวงสีแดงเนี่ยผู้ชายคนนี้ค่ะ
เขาเข้ามาในหอพักนักเรียนหญิงมปลาย
โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านครราชศรีมา
แล้วมาก่อเหตุติดติดกันเลยอะ
เพราะว่ารอบแรกที่ก่อเหตุนะคือหนึ่งธันวา
รอบนั้นเข้ามาแล้วก็ลูบคลำขาของนักเรียนหญิงหลายคน

รอบ๒ที่มาก่อเหตุคือสิบสามธันวาตอนตี๒
เข้ามาแล้วก็ลวนลามเด็กสองคนขโมยตังค์ไปอีกเจ็ดร้อยบาท
ตำรวจค่ะผู้กำกับตำรวจสพโพกลางเนี่ยบอกว่าตอนนี้นะ

มีการให้ผู้ต้องสงสัยสามคนมาสอบปากคำ
แต่เบื้องต้นยังไม่พบพิรุษยังไม่เกี่ยวข้องกับคดีนี้
แต่ความยากตำรวจบอกว่ากล้องวงจรปิดที่เห็นภาพเมื่อกี้

แล้วกล้องวงจรปิดแถวนั้นก็ชำรุดด้วย
ทีนี้ก็เลยอยากให้คนแจ้งเบาะแสตั้งรางวัลเอาไว้ค่ะ
สองหมื่น บาท ใครที่แจ้งเบาะแสนำไปสู่การจับกลุ่มตัวคนร้ายได้ ครับ